คุณผู้ชมคะที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสมุทรปราการค่ะ
มีคนเก็บของเก่า
เขาก็ไปเก็บของในถังขยะปรากฏ ว่ามีถังขยะใบหนึ่ง อืม
มีศพเด็กทารก ฝาแฝด้ ถูก โอ ครับ แฝดด้วย

เอาไปทิ้งเนี่ยใส่อยู่ในถุงพลาสติกอะแล้วทิ้งอยู่ใน ถังขยะแบบนี้ค่ะอืม
แล้วก็เขาบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เห็นมีผู้หญิงคนนึง
เดินถือถุงพลาสติกหลายใบเลยแล้วก็ท่าทางดูแปลก
แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาทิ้งถังขยะเนี่ยค่ะ ครับ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ไปพบเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ

เลิกกันได้สามเดือนไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ปวดท้องซื้อยามากินอยู่ดีทารกหลุดออกมาเอง

ก็เลยเอาศพเด็กทารกฝาแฝดใส่ถุงพลาสติกแล้วเอาไปทิ้งถังขยะเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ตำรวจสภบางปูและกู้ภัยไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนเก็บของเก่าเข้าไปพบศพเด็กทารกแฝดนะคะ
ถูกทิ้งในถังขยะของหมู่บ้านเอื้ออาทรสามที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
จุดที่พบอยู่ด้านข้างอาคารที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า
มีถังขยะขนาดสองร้อยลิตรสิบเอ็ดถัง
ในถังขยะใบที่สามค่ะ
เจอศพทารกแฝดอายุคันประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
อยู่ในสภาพเหมือนเพิ่งคลอดไม่นานอยู่ในถังขยะ
ใกล้กันเจอถุงพลาสติกลายดอกไม้
และถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อเปื้อนเลือดวางอยู่สองใบ
ด้านในมีเส้นผมมีผ้าอนามัยเปื้อนเลือดอยู่สองแผ่น
คนเก็บของเก่าที่เจอศพทารกแฝดชื่อว่านางทองหลั่นแก้ววงหิวอายุห้าสิบเจ็ดนะคะ
นางทองหลั่นบอกว่าค้นถังขยะใบนี้เพราะว่าจะเก็บขวดเอาไปขาย
ก็ไปเจอถุงพลาสติกถูกมัดเอาไว้อย่างดีเลย
หยิบขึ้นมาแกะแล้วเทดูโอ้โห ตกใจสิคะ
เป็นศพทารกแฝดศพเด็กเนี่ยตกลงมาสองศพ
เขาก็ตกใจวิ่งไปบอกชาวบ้านให้ช่วยแจ้งตำรวจ

เด็กเพิ่งเกิดว่า เด็กสงสัยมันแท้งอะยังไม่นี่ค่ะ เด็กเจ็ดเดือนแล้ว เหรอ

ไม่ได้ดูว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ๋อคือยายมาเก็บขวดก็มาลื้อถัง
ขยะตามปกตินะมาเจอถุงเขาก็เลยเปิดดู
ก็คาดว่าเป็นศพทารกที่เหมือนกับแท้งอะค่ะ
อายุคันแค่ไม่กี่เดือนอะไรแบบนี้
พอไปดูกล้องวงจรปิดเห็นภาพนี้คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้
ค่อยเดินมาแล้วก็ในมือถือถุงพลาสติกอยู่หลายใบเลย
ไม่ค่อยไหวใช่แล้วก็เอามาทิ้งในถังขยะใบที่สามเห็นไหม
ครับ เนี่ยเดินเหมือนแบบเหมือนแบบเจ็บเจ็บอะ เนี่ยตรงนี้เลย
ใช่ ต่อมาค่ะผู้หญิงคนนี้เข้าพบตำรวจแล้วนะคะ นะฮะ
นางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบหก ตอนไปพบตำรวจที่สภ.บางปูสภาพอิดโรยมาก
สารภาพว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดจริง
ตัวเองเป็นคนเอาศพทารกแฝดไปทิ้งจริง
เธอบอกว่าเธอเลิกกับแฟนมาสามเดือนค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
เมื่อวานนี้ปวดท้องหนักมากรอบเดือนไม่มาก็เลยซื้อยามากิน
แก้อาการปวดประจำเดือนกินยาไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็กินยาซ้ำเข้าไปอีก
จู่ทารกแฝดก็ไหลออกมาจากช่องคลอดแล้วก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร
กลัวกระทบกับงานกลัวทำให้ครอบครัวผิดหวัง
แต่เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
ถือว่ามีความผิดนะคะพฤติกรรมแบบนี้ตำรวจบอกว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
เป็นความผิดฐานทำให้แท้งลูกแล้วก็ต้องนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
เพราะว่าอาการของเธอยังอยู่ในสภาพที่อิดโรยมากนะคะ
เพราะว่ามีอาการตกเลือดด้วยอะค่ะ ครับ